สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใส่ไข่ค่ะ ให้เยอะมาก สด ใหม่
เยอะมากจริงด้วยสวัสดีค่ะครูอ้วนยินดีค่ะ
คุณขาไม่ ได้เจอกันนาน คิดถึงค่ะและคุณ อู้อยากเจอ นานมาก
ดิฉันยังไม่ได้เคยเจอ แต่ดิฉันยังไม่ได้อยากจะ ไม่เคยเจอกันเลย
ทักทายกับคุณแม่เท่าไหร่นักอยากทักทายกับเบบี ใหญ่โตแล้วค่ะ
ครูอ้วนเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความ เดือนนี้เนาะ พุทธจุ๋ยคลอดแล้ว
ใช่พี่พุทธพี่จุ๋ยคลอดยี่สิบสี่พฤศจิกาที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ อ๋อเหรอ ตั้งแต่พฤหัสนะพี่มด ใช่แต่แกเพิ่งลงรูป
ได้ข่าวว่าคุณหลานชื่อเพราะมาก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ได้ เลยค่ะนะฮะ
ของหนูเมื่อไหร่เนี่ย ของหนูเดือนหน้าธันวาประมาณกลางเดือน
ถ้าน้องถ้าน้องมาตามกำหนดนะแต่ไม่รู้ว่าจะมาก่อนหรือเปล่า
เขาจะมาก่อนสันตี้ใช่ไหม ใช่ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเด็กแฝดเกิดแล้ว
ใช่ไหมลูกของบีมใช่ไหมลูกพุทธน่าจะเป็นล็อตเดียวกันเนี่ย
ใช่พี่จุ๋ยไปแล้วก็เหลือรถเมย์พี่ไอซ์ดา อ๋อไอซ์ดา
เพราะว่าไฟล์คลอดไปแล้ว ไฟล์นิชาอะไรก็ไปหมดแล้ว เออจริง
ใกล้กันเนี่ยแหละ ดิฉันมีหลานเยอะมากในวงการ
ไม่ต้องเรียกว่ายายอ้วนนะลูกนะ
ให้ยึดหลักพี่เบิร์ตเห็นไหมกี่ยุคกี่สมัย
ยังเป็น รุ่นลูกรุ่นหลานใครก็ต้องเรียกว่าพี่เบิร์ต
ก็ทำไมดิฉันถึงเป็นครูอ้วนล่ะ เพราะไม่ใครเปลี่ยนอะไรฉันไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้หนูก็ต้องเรียกครูอ้วนเหมือนกันเดี๋ยวให้ให้จิ๋วเรียกครูอ้วนด้วย
ใช่ใช่ตัวเล็กนะลูกนะ ไปดูสถานการณ์เรื่องของโควิดกันสักนิดนึงค่ะ
ช่วงนี้เวลาเราพูดถึง สถานการณ์โควิดเหมือนมาทุกวันเนอะ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าเอ๊ะทำไมแบบเหตุการณ์ต่างๆช่วงนี้ดูจะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
หรือว่าผู้เสียชีวิตที่ดูเพิ่มมากขึ้นหรือว่าบางเคสกรณีเนี่ย
เสียชีวิตที่บ้านแล้วปรากฏตรวจปุ๊บอ้าวเป็นโควิดอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
โดยเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงวันที่ก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนค่ะ
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ ราย
เฉลี่ยวันละเจ็ดร้อยสองรายค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายใหม่เนี่ยคือ เจ็ดสิบสี่ ราย ถ้าตกเฉลี่ยก็คือวันหนึ่งเนี่ยสิบรายด้วยกันนะคะ
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ ห้าร้อยห้าสิบสาม ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยสิบเก้า รายด้วยกัน
สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันสะสมเนี่ยโอ้เมืองไทยเราก็ฉีดไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ โดสด้วยกันนะคะ
ก็มีการฉีดเฉลี่ยเพิ่มขึ้น แปดพันสี่ร้อยสิบห้า
โดส ซึ่งขณะเดียวกันกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจ ท่านก็มีการออกมา พูดถึงกรณีของเด็กหญิงหกขวบ ที่มีการติดเชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็ตรวจพบว่าติดเชื้อมาจากคนในครอบครัวแล้วก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่บ้านมาก่อนแล้วสองสัปดาห์ค่ะ
ก่อนที่จะมีการมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจากประวัติเนี่ยก็พบว่าผู้ป่วยมีโรคประจำตัวคือมีอาการทางสมองนะคะแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง อยู่ก่อน
ประกอบกับไม่เคยฉีดวัคซีนด้วยในกรณีของน้องอายุหกขวบท่านนี้นะคะ
เมื่อติดเชื้อเข้าไปก็เลยทำให้ปอดบวมระบบต่างๆของเรื่องของการหายใจแล้วก็มีการติดเชื้อในกระแสเลือดก็ส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอาการช็อก แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนั่นเองค่ะ
ซึ่งกรณีนี้ก็ทำให้แพทย์เขาเป็นห่วงเนื่องจากว่ามันมีหลายคนนะคิดว่าเด็กติดเชื้อแล้วเนี่ยอาการอาจจะไม่รุนแรงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราเราฟังเรื่องของสถานการณ์โควิดจะบอกเด็กเล็กๆติดเชื้อแล้วไม่เป็นอะไร
แต่ในบางเคสกรณีด้วยความที่เขามีโรคประจำตัว แล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ปกครองส่วนใหญ่อาจจะแบบ ลืมระมัดระวังไปเพราะเข้าใจว่าเด็กๆอาจจะไม่มี อาการอะไรอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นก็ยืนยันว่าเด็กที่มีอายุน้อยถ้าเกิดว่าได้รับเชื้อโควิดเข้าไปในปริมาณที่มันมากเนี่ยก็สามใช่ ไม่ เป็นไรารถที่จะทำให้เกิดอาการ

ผลที่ทำให้เด็กอายุน้อยๆเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยจริงๆดังนั้นทางที่ดี เหมือนเดิม ติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อแล้วก็นำบุตรหลานเนี่ยถ้าสมมติว่ามีอาการ หรือมีแบบว่าอาการช็อกน้องๆดูซึมเศร้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้รีบไปพบแพทย์แบบทันท่วงที นะคะเพราะไม่งั้นมันเสี่ยง

เย็นเถอะ ครูอ้วนอยากให้

คือเลื่อนไปก่อนเพราะ

บอกว่าเนื่องจากเรา ใคร

มันไม่ได้แสดงอาการใดๆเลยนะ

นอนอยู่ติดเตียงเนี่ยสามวัน
แต่ต้องการตรวจบางทีมันก็ไม่ออกมาเหมือนกัน

เราไม่รู้ตัวเองนะครูอ้วนคือปัจจุบันนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ค่ะ

หมอที่เป็นมะเร็งปอด

หมอจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี
ยังเป็นมะเร็งปอดแบบไม่รู้ตัวเองระยะสามระยะสี่ อ๋อใช่ที่มีข่าว
แล้วคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า
สุขภาพเราแข็งแรง
เราไม่รู้ว่าไอ้โควิดเนี่ยโอเคล่ะ
บางคนบอกเป็นแป๊บเดียวก็หายภูมิธรรมชาติ

เราไม่รู้ว่ามันไปสร้างให้เรา
เกิดโรคอะไรที่เราเคยเป็นอย่างบางคนเป็นภูมิแพ้
พอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยพอหลังจากหายป่วยเป็นโควิดแล้วบางคน
ยังมีกรณีของแบบอยู่ดีภูมิแพ้ก็กำเริบขึ้นมา

ดังนั้นอย่างที่บอกไปสถานการณ์พวกแบบลองโควิดต่างนานา

ร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปกระตุ้นโรคต่างที่อยู่ในร่างกายเราออกมาหรือเปล่า
ต้องติดตามตัวเองติดตามตัวเองว่าอาการเป็นยังไง
แล้วเราก็ต้องอย่าเพิกเฉย
แล้วสิ่งที่เป็นก็คือว่าเราต้องสนใจกับคนรอบข้างว่าตัวเราอาจจะติดได้เสมอแล้วมันก็จะติดไปเป็นไปทั่วๆเลยเรื่องอันตราย
หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เนี่ยที่น่ากลัวโควิดคือไข้หวัดใหญ่ โอ้โหทรมานกว่าโควิดนะ ทรมานกว่าเยอะ ใช่
ไข้หวัดใหญ่ปกติเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วนะใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันแรงมากเลยนะ จริงๆเวลา
เป็นไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่คนก็จะนอนโรงพยาบาลนะคะเหมือนต้องเข้าโรงพยาบาลเลย ใช่ที่มันเป็นอะไรพันสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ตอนนี้มันเป็น สายพันธุ์ A น่ากลัวมาก
ตอนนี้คือมันเป็นแล้วก็หายมันมียาฆ่าเชื้อแต่ก็หลายคนต้องเข้าโรงพยาบาล มันจะหนักอะมันจะปวดเนื้อปวดตัวมันจะเพลียสุดๆเลย ค่ะ
ขอเล่าอีกหนึ่งข่าวฮะมาจากที่บุรีรัมย์ เรื่องนี้ทางไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็ติดตามข่าวนี้อยู่ คือเรื่องของแม่เศร้าเหลือเกินลูกเนี่ยใกล้เรียนจบแล้วส่งลูกจนเรียนจบแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่า โดนวัยรุ่นกว่ายี่สิบคนถีบรถล้มลุมฟันดับ ทุกวันนี้ยังจับตัวไม่ได้คือแม่เนี่ยกว่าจะหาเงินไปส่งลูกเรียนหนังสือจนเกือบจะจบอะ คือใกล้จะถึงสุดทางแล้วลูกจะออกไปทำมาหากินแล้ว อืมค่ะ อืมที่จะเบาผ่อนผ่อนผู้ปกครองบ้างแล้วล่ะก็คือเอาง่ายๆเพื่อลูกเนี่ยลูกจะได้กลับมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้ว เออเออ ปรากฏว่า เสียชีวิต โถ

จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลคุมเมืองแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับเพื่อนผู้เสียชีวิตเขาเล่าอย่างนี้เขาบอกตนกับผู้ตายเนี่ยแล้วก็เพื่อนสี่คนเนี่ยก็ขี่รถจักรยานโยนละต่างจังหวัดถูกต้องก็ขับมอเตอร์ไซค์กันเนี่ยสองกันเพื่อไปเที่ยวรถแห่ประเภทรถแห่ที่บ้านดงเข็งจังหวัดบุรีรำเนี่ยหลั

แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยให้มาช่วยเหลือ แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าส่งลูกชายเรียนที่อำเภอคูเมืองเพราะเป็นคนพื้นที่ติดต่อกันระหว่างจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์ก็ติดต่อกันเนาะ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านมากกว่าไปเรียนในตัวเมืองโคราชอีก ตอนเย็นลูกชายจะมาขอเงินบอกว่าแม่จะขอไปดูรถแห่ที่บุรีรัมย์ ทค่ะ ค่ะ อืม อ๋อี่บ้านดงเค็งบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใกล้กับที่ลูกชายเรียนอยู่ ใกล้ๆกับโรงเรียนน่ะ ก็อนุญาต ค่ะ
ไปตอนเนี้ยเอาตรงตรงไม่มีแม่ที่ไหนทำใจได้หรอกฮะสงสารลูกลูกเรียนอยู่ปีสุดท้ายแล้วระดับปวสอจะจบอยู่แล้วแม่เขาก็อ้อนวอนบอกว่าขออ้อนวอนเจ้าหน้าที่ช่วยจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อยเถอะขนาดนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็พอรู้แล้วล่ะว่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยคือใครเบื้องต้นเอามาสอบปากคำแล้ว๑๑คนทุกคนให้ก
บอกแม่ขอไปงานรถ แห่ เนาะ เดี๋ยว เราไปเคารพธงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ เป็น เด็กดีอะเนาะ ขอแสดงความ เสียใจกับค่ะ
เอาไปดูกรณีที่โรงเรียนหมิงซิน นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษามีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมหกอืม
ปรากฏว่ามันเกิดเหตุกรณีที่แบบว่ามีเพื่อนข้างบ้าน ข้างโรงเรียนนะคะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเนี่ยด้วยความที่เขาก็มีกรณีวิวาทกับทางโรงเรียนเป็นกรณีเรื่องของการใช้เสียง

เพราะว่าจริงๆโรงเรียนเขาก็จะมีเรื่องของการเคารพธงชาติมีการทำกิจกรรมต่างๆปรากฏว่ามันมีคลิปอันเนี้ย ออกมาเนี่ยค่ะก็คือมีกระบอกปืนเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเสียงปืน ดังออกมา

ก็มีทั้งนักเรียนและคุณครูเนี่ยที่เขา

อันนี้คือเป็นแบบตึกแถวอยู่ข้างใกล้กับโรงเรียน
มีเนี่ยมีกระบอกปืนเนี่ยโผล่มาอย่างนี้ค่ะ

มีเด็กนักเรียนที่เขาทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนวันนั้นแต่พอดีว่ามันไม่ได้เป็นช่วงของการแบบเรียนการสอนเปิดเรียนนะคะ
แต่ว่ามีน้องๆบางคนที่มาเขามาทำกิจกรรมตรงนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเอ๊ะมันเหมือนมันมีเสียงอะไรมากระทบกับแผ่น
บางอย่างที่โรงเรียนก็เลยมีการแจ้งกันไป ปรากฏว่าคุณครูที่เข้าเวรก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนเนี่ยถ้านับรวมกันได้จำนวนก็คือ สิบแปด นัดนะคะ
มีการเข้าไปประนีประนอมเรื่องของแบบเสียงต่างๆนานาเพราะว่า ทางท่าน
ข้างบ้านก็อาจจะบอกว่าเสียงดังแบบว่าเคารพทงชาติรบกวนเขาหรืออะไรประมาณอย่าง
เงี้ยค่ะซึ่งตอนแรกก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เสียงน่ะต้นต่อมาจาก
ตรงนั้นนะคะจนกระทั่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการสนที่กำลังบุกเข้าไปจับกลุ่ม
อันนี้ใช้กฎอายการศึกนะคะเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
นี่ไปที่บ้านเขาเลยเจ้าหน้าที่ไปประมาณกันสักยี่สิบคน
มีนักข่าวก็คือไปแบบเนี่ยทำข่าวกันเจ้าหน้าที่ก็กันนักข่าวให้ออกมาก่อน
ถือปืนกันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เลยนะคะใช้กฎอายการศึกเข้าไป
เนี่ย ที่บ้านก็อยู่กันประมาณสามคนนะคะเป็นแบบเหมือนเป็นร้านซ่อม
มีร้านอะไหล่ขายของเป็นตึกแถวสี่ชั้นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะเข้าไปสรุปก็คือพาตัวผู้ต้องสงสัยออกมานะคะ
เขาคิดอะไรของเขาเออ เขาเป็นอะไรอะ ไม่ถ้าเกิดไปโดนนักเรียนขึ้นมาทำยังไงอะนะ
ก็นี่แหละค่ะ ปกติไหมอะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราเมื่อก่อน
เราว่าเนอะนะเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอะ ใช่เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็พาไป
เพื่อจะไปสอบปากคำ ก็มีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ระแวกนั้นเนี่ยนะ
ออกมาจากซอยแล้วเพราะว่าบ้านนั้นเขาอยู่ข้างในโรงเรียนก็จะอยู่ข้างหน้าตรงแถวนี้ค่ะ
เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นก็มาดูกันบางคนเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อู้ดีจังเลยที่แบบว่า
ได้พาตัวไปแบบสอบสวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกรณีแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันเคยมี
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มาแล้วที่แบบเหมือนกับมีการตกลงกันไปแล้วก็หาวิธีปณีประนอมกันทั้งฝ่ายของทางโรงเรียนเอง
กับกับบ้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คือ เหมือนจะตกลงกันแล้วมันเหมือนไม่จบ
ใช่ นี่เห็นหน้าของของประชาชนนี่รู้สึกว่าจะเกิดความสบายใจระดับหนึ่งเนาะ เป็นกรณีแบบนี้ค่ะ
ในระดับหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยพอ เช้าวันต่อมาโรงเรียนก็ยังมีการเปิดทำการปกติ ค่ะ
แต่ถูกไหมคะเพราะว่า ผู้ต้องสงสัยเขาก็ถูกจับไปอ่า
เอาไปสอบสวนบรรยากาศโรงเรียนตอน เช้า ผู้ปกครองนักเรียนก็นำบุตรหลานมาส่งเข้าเรียนตามปกติอะค่ะ น่าจะจบ เนาะ
ทีนี้ก็มีกำลังตำรวจจราจรมาช่วยดูแลการจราจร ทางม้าลายข้ามถนนต่างๆนะคะ
แล้วก็มีกำลังทหารร่วมกับอศฝ่ายปกครอง
เข้ามายืนสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองล่ะอันนี้ต้องมีเลย
ซึ่งเด็กนักเรียนทุกคนก็ยังกิจกรรมเนี่ยค่ะยามเช้ากันตามปกติ ชื่นใจ
มีการทักทายหยอกล้อเพื่อนแบบสนุกสนานนะคะ
ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเนี่ย
ก็มาร่วมเข้าแถวเคารพทงชาติด้วยแล้วก็ร้องเพลงชาติร่วมกับเด็กนักเรียน
ก่อนที่จะเปิดเผยความรู้สึกบอกว่ารู้สึกยินดี
ที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับน้องนักเรียน
รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองนักเรียนด้วยค่ะ
ยืนยันว่าโรงเรียนนี้เนี่ยปลอดภัยทางจังหวัดตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ย
มีการควบคุมสถานการณ์ความสงบเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ทางพลตำรวจตีเชิดพงศ์ชิงปรีชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองเอง
เจ้าหน้าที่ก็มีความมั่นใจในพยานหลักฐานต่างที่เจอในบ้านของผู้ต้องสงสัยค่ะ
มีปืนยาวขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกับเครื่องกระสุนปืน
แล้วก็หลักฐานอื่นที่นำออกมาจากบ้านผู้ต้องสงสัยนะคะ
โดยที่ปืนเนี่ยทางตำรวจเองก็บอกว่ามันเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง
หลังจากนี้ต่อไปค่ะจะมีการทำเรื่องยึดปืน
แล้วก็มีการส่งเรื่องเพิกถอนทะเบียนแล้วก็ใบอนุญาตครอบครองปืน

ผมบอกเลยคือ หลักฐานค่อนข้างเยอะอยู่แล้วที่เราเรารู้ว่าใครที่เกี่ยวข้อง
แต่มันมีในบ้านหลังนี้มันมีคนที่สุ่มเสี่ยงอยู่สองคน
ก็คือ พ่อกับลูก ที่ที่สุ่มเสี่ยงที่จะผมกลัวเหตุแบบเหตุซ้ำซ้อน
ผมบอกเลยคือมันมันเยอะแยะไปหมดครับมันหลักฐานเดี๋ยวนี้มันหาได้เยอะแยะไปหมดครับไม่ไม่

ก็จริงแล้วไอ้คนที่ยิงมาก็คือบ้านข้างเคียงที่มีปัญหากับโรงเรียนในเรื่องเสียงรบกวน
ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้ลงมาช่วยกำกับควบคุมดูแล
เพื่อประกันความปลอดภัยกับนักเรียน ใช่
จริงแล้ว บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเสียงดัง
เหมือนกับที่นครพนมที่ครูโดนตบอะ

นั่นแต่อันนั้นเมายาแล้วไปตี
แต่อันนี้คือเขาบอกมีปัญหากับโรงเรียนมาตลอด
เคยมีมาแล้วเป็นเรื่องของปัญหาแบบเรื่องของการใช้เสียงอย่างนี้
แต่จริงเราก็อยู่กันมาแบบนี้เนาะทั้งบ้านโรงเรียนวัดส่วนใหญ่
ถ้าก็เป็นในเขตชุมชนเองก็จะมีแบบทั้งหมดเนี่ยรวม
เกิดความเครียดอะไรทางด้านสุขภาพอะไรต่างด้วยเหมือนกันมั้ง
ถ้าว่าไปแล้วถึงต้องทำถึงขนาดนี้
เพราะอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าสรุปสุดท้ายแล้วจริงแล้วมันด้วยอะไร
แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกไปเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการใช้เสียงกัน
แล้วก็จริงสำหรับตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยค่ะ

นี่แหละก็มันก็เป็นแบบอยู่ด้วยกันก็ต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเน
บางทีมันเกิดเหตุก็อย่างคุณครูบอกไปว่าบางทีเนี่ย
พอเป็นการเจรจากลายเกลี่ยกันระหว่างโรงเรียนเองกับทางแบบว่า
บ้านที่อยู่ข้างอาจจะแบบเคลียร์กันไม่จบ
จริงคุณทางรองผอเองเขาก็มีการออกมาบอกบอกว่าอยากจะให้แบบมีส่วนกลางสักแบบ คนนึง
หรือเป็นใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาช่วยแบบเจรจาว่าเราจะหาข้อยุติตรงกลางอะ
ร่วมกัน ยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะอยู่กันได้ยังไ ง

มันต้องมีจริงๆนะ ต้องมีแบบส่วนกลางที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้คุณจะต้องหาข้อยุติ จริงค่ะ
เหมือนคอนโดกับวัดอย่างเงี้ยใช่
ที่มีกรณีพิพาท ที่เคยใช่ คอนโดวัด
บางทีก็เปิดเครื่องเสียงเสียงดังไปหรือเปล่า
หรือบางทีวัดก็บอกว่ามาก่อนนะ เขามาก่อนกัน
หรือวันนี้เราต้องยอมรับในกรุงเทพอันนี้ระนองระนองกำลังจะเป็นจังหวัดใหญ่แล้ว
อย่างโรงเรียนอย่างเงี้ยทำยังไงก็ลูกหลานเราก็ไปเรียนที่นั่นอะ
ใช่ก็เป็นชุมชนซึ่งมีโรงเรียนแล้วเราก็เรียนหนังสือกันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจะให้เงียบเลยคงเป็นไปไม่ได้

หรือเสียงตามสายออกกำลังกายช่วงเคารพทงชาติเขาอาจจะยังไม่ตื่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย

ก็ปรับกันหาจุดจูนกันนะคะให้

หันลำโพงไม่ให้ไปถึงบ้านเขาหรือมันก็ยากอีกอะ
เห็นเขาบอกเขาก็มีการหันลำโพงแล้วเหมือนกันนะที่โรงเรียนอะเท่าที่ฟังข่าวมา อืม
ต้องถ่ายเอาไว้แล้วเพราะว่ามันต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานแบบชัดเจน
ว่ามันเกิดเหตุจริงที่บ้านหลังนี้จริงเกิดอะไรขึ้น
ถึงจะแบบว่าพาตัวผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ต้นเนี่ย

เขาถึงบอกว่าทุกวันนี้คำว่าถูกต้องกับถูกใจ
มันไม่ได้อยู่คู่กันเลยนะถ้ามันถูกใจก็ต้องไม่ถูกต้อง

ใช่แต่ที่สำคัญคือเด็กๆที่เรียนหนังสือ
มันจะเกิดความรู้สึกถึงว่ากลัว
ซึ่งคำนี้เป็นคำที่น่าน่าอันตรายมากสำหรับเด็ก
เด็กนะคะ เพราะความ กลัวเนี่ยมันทำให้สติสมาธิในการที่จะต้องเรียนเนี่ยเมื่อก่อนไม่เป็น
มันก็พัฒนาได้ช้านะได้ยากนะ
เมื่อก่อนนี้พ่อแม่จะรู้สึกว่าโอเคล่ะ

หนึ่งที่ส่งลูกไปบวชกันเนี่ย

สองพ่อแม่ออกไปทำงานเอาลูกไว้ที่โรงเรียน

ถูกเหมือนว่าไปโรงเรียนอย่างน้อยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม

คือมันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์

พี่แต่ก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะในประเทศไทยนะ

นี่อันนี้ในกรณีของเด็กนะคะ
ในกรณีผู้หญิงที่เริ่มโตมา

เหมือนอันนี้คุณหนุ่มกัญชัยก็เคยพูดไง
ว่าเวลาที่เข้าคุกอะ เหมือนเข้าไปออกมา แกร่งขึ้น แกร่งขึ้น
เหมือนขอใช้ไอ้ปานคุกสี่รอบนะฮะเข้าออกเนี่ย
เหมือนเช็คอินเช็คเอาท์เช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยสี่รอบ
ไม่สลดย่ำยีสองสาวลายติดเลยนะฮะรวงเหยื่อเนี่ย
ขังห้องเช่าแล้วก็หม่อมยา คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีฮะ
ตามจับกลุ่มนายประธานินหรือปานอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายหญิงสาววัยรุ่นเนี่ยที่สวนสาธารณะ
ที่ทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีดูสิ
เช้ามืดคุณ คือน้องผู้หญิงอายุสิบแปดไปออกกำลังกาย
เขาไปออกกำลังกายเขาไม่มีความผิดเลยนะ แล้วเขาก็เดินออกมา
เขาก็จะมาที่มอเตอร์ไซค์ของเขาผู้ก่อเหตุก็ตามออกมา
แล้วก็เตะเข้าไปก้านคอเข้าไปผู้หญิงก็ล้มลง
แล้วเข้าไปซ้อมก็พยายามจะลากน้องเขาเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ
คือชีวิตของผู้หญิงอะ ไม่ได้รู้จัก รู้จักกัน ไหมเนี่ย ใช่ ไม่เลย
คือคือเอาง่ายคุณดูเขาจะเนี่ยเขาจะกลับบ้านหรือเปล่าเม
ใช่เขาออกมาจาก ออกมา เตะก้านคอเขาล้มลงไป เขาออกกำลังกายเสร็จแล้ว
แล้วก็พยายามทำร้ายซ้ำเห็นไหมคะเนี่ยแล้วก็
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเหรอมันเฮี้ยขออนุญาตใช้คำว่ามันเหี้ยมมาก
แล้วก็ลากเข้ามาลากมาตรงนี้เสร็จปุ๊บไม่นะไม่เอาลากเข้ามาข้างในเสร็จ
เพื่อ ข่มขืนค่ะ แล้วพอลากเข้ามาข้างใน สุดท้ายไม่ให้นี่นะคะเพื่อจะ
บังคับให้เขาเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วพาไปที่อื่น พาออกไป พา ใจร้ายมาก
อ้วนดูสิทุกวันนี้คือเขาออกกำลังกายอะอืม
คือมาออกกำลังกายคือเรื่องของเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกกันเนี่ย
ต่อมาตำรวจยังพบผู้เสียหายเนี่ยอีกหนึ่งคน
ถูกขังไว้ในห้องเช่ารายวันแห่งหนึ่งที่ตำบลขามใหญ่
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบแปด คนนี้มา
มาจากทางเหนืออีกคนนึงเนี่ยที่ไปเจอ
ก็เลยต้องเอาส่งโรงพยาบาลฮะเบื้องต้นเนี่ยหญิงสาวรายนี้เดินทางมาจากจังหวัดตากแล้วก็
มาที่อุบลราชธานีเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเพื่อมาตามหาแฟนนุ่มอะ ใช่
ความรัก มาเด็กสิบแปดอะครูอ้วนคิดถึงเราตอนสิบแปดสิ
ก็มาตามหาแฟนอะ ความรักยังสดใสมาก
สรุปแล้วมาเจอนายประธานินชื่อประธานินเออประธานินเนี่ยนะที่สถานีขนส่ง
จากนั้นประธานินเนี่ยหรือไอ้ปานเนี่ยก็รวมผู้หญิงเนี่ยไปร้านเหล้า
ไปหลอกเขาบอกว่าจะพาไปหาแฟน น้องแล้วก็
พาซ้อนรถจักรยานยนต์คันที่ขโมยมาเนี่ยมาที่ห้องเช่าดังกล่าวแล้วก็
ลงมือข่มขืนเนี่ยสองวันต่อเนื่องนะฮะ
หลังจากข่มขืนปุ๊บขังเอาไว้อย่างนั้น
ผู้หญิงเนี่ยโลกกำลังสวยงามอะนะ
แปดอะก็มาตามหาแฟนจะต้องแบบว่า
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปเจอคือตกใจเลยอะเพราะว่า
เขาก็ตามไปเพื่อจะไปตามจับตัวผู้ก่อเหตุใช่ไหม
ปรากฏไปที่ห้องดันไปเจอผู้หญิงอีกคนนึง

อยู่ในสภาพที่แบบว่าร่างกายคือโดนซ้อม

แล้วนอนกองแบบปัสสาวะอยู่ตรงนั้นอย่างนี้
คือเอาง่ายตำรวจรีบเข้าช่วยเหลือ
ผู้หญิงคนนั้นถูกไอ้ปานเนี่ย

เขาก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ขี่รถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาด้วยนะ
โดยมีหญิงสาวอายุสิบแปดนั่งซ้อนหน้ามา
ไม่ได้ซ้อนหลังคือเอาซ้อนหน้ามา นะฮะ
ลักษณะผู้หญิงเนี่ยดูออกเลยเมา
เมา ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ ค่ะ
ขณะที่ผู้อื่นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ แล้วก็นวงเหนียวกักขังผู้อื่น อืม
ให้ปรัสจากเสรีภาพในร่างกายทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยคุณดูสิ นี่ไงดูสิ
เป็นภาพได้รับเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่จิตใจและร่างกาย
แล้วปรากฏว่าก็มีคดีรักทรัพย์อีกคดีรักทรัพย์เนี่ยรักทรัพย์ในเคหสถาน
ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหกคดี แต่เอาจริงนะ เขาออกจากคุกสี่รอบแล้วมันคงไม่รู้สึกอะไรหรอก
กี่คดีก็แค่นั้นแหละ ความผิดครั้งเนี้ยห้าข้อเก่าหา
พนักงานสอบสวนมีการแยกคดีส่งเอาผิดนะฮะไอ้ปาเนี่ยแปดสำนวนเพื่อขอใช้สารลงโทษ
ผู้ต้องหาในสถานะหนักจะได้ไม่ต้องก่อเหตุซ้ำอีก
อันนี้เขาบอกงั้นเลยนะครับ ปรากฏ
รับสารภาพหมดเลย รับสารภาพก่อนถูกจับว่าก็ก่อคดีรักทรัพย์ใช่
ทำร้ายร่างกายใช่ข้อหายาเสพติดใช่
เคยติดคุกรับโทษมาแล้วถึงสี่ครั้ง แต่หลังจากพ้นโทษเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี่เองนะ
ค่ะ ก็ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง อืม เออ ไม่รู้จะพูดว่าไง แล้วคือ
ไม่รู้จะมีแบบน้องผู้หญิงอีกกี่คนที่จะต้องมาโดนแบบนี้
พอดีนี่เขาจับได้นะคะใช่แต่อย่างหนึ่งก็เชื่อว่าน้องก็คงจะโดนหม่อมยา
ใช่ เพราะว่ารักษณะคือทุกคนมอมแต่อีกอันหนึ่งอะโดนทำร้ายร่างกายเต็มเต็ม
ใช่อันนั้นเห็น สวนสาธารณะ อันนี้คือ แต่ว่าในด้านกฎหมาย
ถ้าเผื่อเรายอมรับผิด รู้เหมือนกับว่ามันก็น้อยลงใช่ไหม
โทษมันก็จะน้อยลงใช่ไหม แต่อันนี้คือเป็นการก่อกระทำซ้ำไงฮะ
ที่หลายคนเนี่ยออกมาเรียกร้องว่าเฮ้ย บางทีการเข้าไปในคุก
มันก็จะทำให้ อืม เหมือนกับ วิชาแข็งขึ้นหรือเปล่าช่วงหลังที่เราเคยมีอ่านข่าวที่บอกกรณีว่า
ใครที่แบบว่ามีความผิดทำแบบซ้ำจริงโทษอะค่ะ
มันจะต้อง เพิ่ม ขึ้นไป อีก มันก็ต้องเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าไม่งั้นทุกคนก็จะพูดว่า
กฎหมายเรื่องของการข่มขืน ในประเทศไทยเองมันดูแบบมันดูเบาจัง
เพราะฉันทำแบบนี้ปุ๊บฉันเข้าไปติดคุก
วันหนึ่งฉันออกมาได้แป๊บเดียวฉันก็ออกมา
แล้วฉันก็ทำซ้ำเพราะเราจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้

บางทีแบบมันก็กลายเป็นความแบบไม่หลาบจำอะ

มันเป็นความฉลาดของเขาที่เขารู้ทางด้านของกฎหมาย
เพิ่มมากขึ้นจากในคุกหรือเปล่า ห้ารอบแล้วอะ

อันนี้รอบที่ห้า อืม น่ากลัว น่ากลัวมาก
แล้วสี่สิบเอ็ดแล้วแล้วคิดดูว่าเช็คอินเช็คเอาท์มาสี่รอบอะ
แต่ว่าความโหดร้ายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสังคมของคนเหมือนกันนะ
สังคมของสัตว์ในทะเลเนี่ยนะคะก็ยังไม่แคล้ว

ถูกต้องเลยก็มีการที่จะเรียกร้องขึ้นมาบอกว่าเลิกเลิกสักทีได้ไหม
เลิกเรื่องการลอยกระทงในทะเลสักทีได้ไหม
เพราะภาพที่ได้เห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่เศร้ามากในการที่จะเต่าตะหนุด
ที่เสียชีวิตอะแล้วก็ มีการได้ค้นพบเจอได้ว่าในท้องของเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
คุณดูสิคะนี่ขนาดเนี่ยนะขนาดนี้เกือบเกือบเมตรนะเมตรคูณเมตรเลยนะ
ความยาวความยาวความกว้างเนี่ยเกือบประมาณเมตรคูณเมตร
อายุประมาณยี่สิบปีนะเขาอยู่ของเขามาเนี่ยเสียชีวิตค่ะ
ก็คือเมื่อตอนที่วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
ได้รับแจ้งจากพันจ่า เอกจุลทิศศรีอนันต์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่กองพันสะเทินน้ำสะเทินบก
ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปรับซากมานะคะอย่างที่เห็นเนี่ยก็มาผ่าชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิต
ปรากฏว่านายสัตวแพทย์กิริน สอนพิพัฒน์เจริญนะคะ
สัตวแพทย์ประจำทางด้านศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลทางด้านกองทัพเรือเนี่ย
ได้เข้าตรวจสอบ ปรากฏว่าก็ได้เจอได้ว่าเป็น ตัวเมียนะ
อายุ ยี่สิบ ปี มีการฝังรหัสไมโครชิปอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียว
ชันสูตรออกมาบอกว่าซากเนี่ยเน่ามาก แต่ไม่พบบาดแผลทางภายนอกลำตัวเลย
อันนั้นก็ยังเป็นดูธรรมชาติอะเนาะแต่สิ่งที่พบเพิ่มมากไปกว่านั้นก็คือ

ไม่ว่าจะเป็นหมุด ตะปูจากกระทง อวน เชือกไนล่อน แผ่นพลาสติก
มันอุดตันอยู่ในลำไส้ค่ะคุณขา
ก็เลยอยากจะขอเตือนออกเสียงเตือนดังๆกันไปเลยนะคะ
ว่าพี่น้องประชาชนกรุณาเถอะค่ะงดทิ้งขยะลงในทะเล
อย่าลอยกระทงในทะเล เพราะมันมันไม่ไปไหนอะมันไปอยู่ในท้องของน้องเนี่ย
มันก็อันตรายนะคะ เพื่อรักษาชีวิตสัตว์ในทะเลเนี่ยให้อยู่สืบต่อไป
นี่เขาอยู่ของเขามา ยี่สิบ ปีเนาะ ดูสิอืม
แล้วมันมันน้อยลงน้อยลงจริงๆ ใช่แล้วนี่เต่าตะหนุเป็นสัตว์อนุรักษ์นะคะคุณขา
นะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยแหละค่ะต้องช่วยกันเราอาจจะไม่ได้เป็นคนทำ
แต่ถ้าเผื่อเรารู้เรารับทราบในสิ่งเหล่านี้บอกกันต่อๆไปนะคะ
คนที่ชาวเลทั้งหลายครูเป็นคนหนึ่งนะที่ที่อยู่ชาวเลนะ
แล้วก็ยุคหนึ่งเคยเคยมีโอกาสได้ทานไข่เต่าตะหนุ
เมื่อก่อนเต่าคึมเยอะมาก เขาเอากระดองรุ่นเด็กเราเอากระดองมาทำกำไรกันอะ ใช่
ใช่ไปตลาดเนี่ยก็จะเจอเลยเป็นกองไข่เต่าตะหนุมาทานกัน
ก็ดูมีความรู้สึกว่าไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว โลกมันเปลี่ยนไป แต่เดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นเราเองต้องรู้ว่าเต่าตะหนุคือ พันธุ์เต่าที่หายากมากอยู่น้อยมาก
แล้วเขาก็มีชีวิตของเขาได้ยืนยาวมากมาย

เยอะค่ะ และไป ตลาดเนี่ย นะคะ คุณจะเห็นเลยเป็นไข่ไข่แต่ตัวหนูใส่จานไว้นะ เมื่อก่อนที่เมือง ไทยก็มีเยอะ
แล้วก็พูนๆเลยห้าหกใบพูนเลย แล้วก็ยอมรับเคยทานก็อร่อยนะคะก็ อร่อยเลยล่ะอืม
แต่ในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ แล้วเราก็ไม่ต้องไปขวนขวายมาหาทานเลย มันไม่มีแล้วอะ
เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ผิดมากๆที่เราไปทำลายแล้วก็ทำให้เขาสูญพันธุ์ได้เร็วขึ้น
ซึ่งเขาบอกเมื่อก่อนเยอะถึงขนาดแบบว่าคนเอามาทำกำไรขายอันร้อย

แต่ด้วยแบบปัจจุบันเรื่องของขยะทะเลที่แบบไม่ใช่แค่เฉพาะกระทงอย่างเดียวอะ
คนทิ้งพลาสติกขยะต่างลงไปในทะเลสัตว์ทะเลก็ไม่ได้รู้
เขาก็ไม่ได้แยกออกว่าอันไหน มันคือ พลาสติกอันไหนมันคืออาหารของเขาทำเป็นขยะ
บางทีก็หายจะเอาเข้าไปทุกอย่างอย่างนี้มันก็ไปอยู่ในท้องน้องแล้วมันย่อยไม่ได้
เขาก็เสียชีวิตก็กลายเป็นว่ามันลดจำนวนลงหรือแม้กระทั่งการแบบว่าสร้าง อะไรที่มันไปรบกวนแบบที่อยู่ของสัตว์ทะเลมากขึ้น
ลุกล้ำที่เขาเขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้ไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆสูญ ไป ใช่ เขาอยู่มาก่อน
มาก่อน เขาอยู่มาก่อน ใช่เลย ใช่เขาอยู่มาก่อน นั่นแหละ
ต้องช่วยกันเนอะค่ะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาของความคุ้มค่ามากค่ะ
มาในรูปแบบแพ็คคู่อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เรียกได้ว่าราคาพิเศษจริงนะคะเพราะว่าราคานี้โปรโมชั่นในหนึ่งปีเนี่ย
มีครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็ผลิตจำนวนจำกัดด้วยค่ะ
ซึ่งทางปีที่แล้วเนี่ยนะคะในรายการของเรานี่แหละโอ้โหต้องบอกกระแสตอบรับดีมาก
สั่งซื้อยังแบบว่าหมดตั้งแต่ยังไม่จบรายการกันเลยค่ะ
คืนกำไรให้กับคุณในช่วงใกล้เทศกาลสำคัญสำคัญแบบนี้ล่ะค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญก็สะดวกนะคะ
หรือว่าใครอยากจะซื้อเองซื้อตุนไว้เลยนะคะ
พัฒนาสูตรใหม่ล่าสุดด้วยการนำสารสกัดไฮยาสเฟียค่ะ
ซึ่งจากสูตรเก่าที่ลูกค้าชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
นำมาเป็น base เซรั่มในสูตรใหม่
กลายเป็นนวัตกรรมเนื้อเซรั่มเนื้อไฮยา
ซึ่งเนื้อเซรั่มเนี้จะมีความเข้มข้นแล้วก็คงความบางเบา
ให้ซึมสู่ผิวได้ง่ายไม่ทิ้งถึงความเหนียวเหนอะหนะ
ซึ่งจะทำให้ผิวของเราดูเนียนกระจ่างใส
ท้าพิสูจน์ความชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้เลย
ดิฉันก็อ่านไปแล้วพูดไปแล้วก็อยากจะลองด้วยตัวเองซะด้วย
เพราะว่าเคยใช้ของเขาในรุ่นแรกไงคุณ ค่ะ
อ้าวนี่ว่าไม่ได้เลยนะคะนี่เป็นแบบฉบับของของเขาจริงๆนะ
เนื้อของเขานะมีความเข้มข้นจริง แต่บางเบาอะ

เรียกว่าประสิทธิภาพยังครองใจหลายหลายคนอย่างต่อเนื่อง
ยาวมาเก้าปีแล้วนะคะ ถูกต้องคนไทยรู้จักกับเออดรจิวมาเก้าปีแล้วนะฮะ
สูตรใหม่เนี่ยคิดค้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
เราเชื่อว่าสมมุติเราเริ่มสักยี่สิบกว่า อืม

สมมุติยี่สิบกว่ามันก็แหมถ้าหนูจะมาใช้เด็กเหมือน

เราเชื่อว่าคนที่ใช้ดรจิลมานานถึงเก้าปีเนี่ย

เอาง่ายยิ่งแก่ปัญหายิ่งเยอะ
ยิ่งแก่ปัญหาจุดด่างดำความหมองคำริ้วรอยแห่งวัย
มันเสื่อมมาก อืม มันมีจริงจริง
ความไม่กระชับดูสิเราไปเอารูปเก่ามาดูอะ
ตายแล้วทำไมมันวีเชฟทำไมหน้าสักพักโอ๊ยทุกวันนี้เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เขาก็จะมาช่วยกัน
คือการเพิ่มสารสกัดสามตัวเนี่ย
ที่ได้รับรางวัลจากเวทีการประกวดนวัตกรรมสากลนะฮะ
ว่าช่วยให้ริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นช่วยให้ผิวกระชับไม่กระชับนะฮะ
ดูอ่อน ถูกต้องนะ ดูอ่อนเยา
เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวดูเปล่งปลั่งช่วยให้ผิวเนี่ยมีความนุ่มน่าสัมผัส

ดูแลผิวกระจ่างใสเนี่ยไม่หมองคล้ำจุดด่างดำแรดูกระจ่างใสขึ้น
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดสามตัวนี้แหละคือความ advance เกิดขึ้นของดรจิล นี่
ใช่แล้วค่ะพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเองได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โปรโมชั่นที่เรียกว่าคุ้มทิ้งท้ายปีเลยทีเดียวค่ะ
พิเศษมากวันนี้เพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ดังนั้นคุณจะได้เซรั่มไป สิบสอง ขวดด้วยกันนะคะ ในราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย
บาท ถ้าเฉลี่ยขวดหนึ่งก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ที่สำคัญ โอ้ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง หก เดือนนะคะ
เดือน ลืมเลยนะ ใช่ กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อย กล่อง
หมดแล้วเรียกว่าหมดเลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้แบบจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนตอนนี้นะคะไลน์มาเลยได้เลยเนี่ยค่ะ
โปรพิเศษแบบนี้อย่างที่บอกหนึ่งปีมีครั้งเดียวก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะถ้าเปิดออกไปปั๊บด้านในนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
ขวดเลย ให้ดูใช่ค่ะเป็นแพ็คคู่เป็นแพ็คคู่ ดึงขึ้นไปเลยลูก นี่ขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้สองชิ้นอย่างนี้นะคะ
เอาละเบรกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมากันครับ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
เอาละฮะ แน่นอน ทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่เขาบอกเป็นอาถรรพ์คุณเชื่อเรื่องอาถรรพ์ประตูมงประตูเมนไหม
อะไรเหรอไหนเล่าให้ฟังซิมันเป็นยังไง

เขาบอกว่าโอเคล่ะประตูเมนเผาศพเนี่ยมีอาถรรพ์เหลือเกิน

ทุกวันนี้เห็นป่ะแปลกไหมเราอยู่ในยุค ห้าจี ยุคเราจะเปลี่ยนเป็นยุค หกจี หรืออะไรก็แล้ว

เมตาวงเมตาเวิร์สทำไมเรื่องความเชื่อมูเตลูมันมาหนักขึ้นหนักขึ้นสายดำเริ่มเยอะขึ้น

เราดูแต่ละเรื่องบอกเนี่ยเอาประตูเมนไปทิ้งตรงนู้นประตูเมนไปทิ้งตรงนี้ผีออกมาเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย

ที่หมายความว่าเวลาที่เข็นเข็นลงเข้าไปแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดไฟที่จะเผา

เมื่อก่อนทุกคนจะกลัวอาถรรพ์แต่ในยุคนี้พศนี้เราหยุดพูดมูเตลูคนบอกผีเอาไว้ก่อนขโมยก่อนกลัวไม่มีกิน
ประตูเมนก็ไม่เว้น แล้วใครจะกล้ารับซื้อล่ะคือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ บุรีรัมย์อีกแล้ว
นี่คุณดูสิ คือไปเอาประตูเมนหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเผาศพเนี่ยแล้วก็ประตูปิดเตาเผาศพเนี่ย นี่ไง
ตำรวจไปเจอปุ๊บที่เกิดเหตุต้องเดินทางประมาณสองร้อยเมตรนี่ประตูเผาศพเป็นเหล็กฮะ
เป็นเหล็กขนาดใหญ่เลยล่ะน้ำหนักเนี่ยหลายร้อยกิโล
เพราะพวกนี้เขาชั่งเป็นกิโลขายถูกต้องไหมใช่ที่สำคัญเนี่ย
เมื่อก่อนสิ่งเหล่านี้คือของที่เอามาทำแบบเครื่องรางของขัง
เอามาทำแบบว่าปลุกเสกคุณสัย นี่เจอหมดเลย
ตระแกงเหล็กตะแกงเผาศพก็เจอนะฮะที่ใช้รองศพ
คนตายในเมนอะจากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบเนี่ย
ยังพบล้อเลื่อนเตาเผาศพก็เอามาด้วยนะ คือ เอามาครบ เซตนะฮะ บ่สั่นแล้ว เขาบ่ได้เนาะเปลี่ยน ใหม่ ล่ะถอด ค่ะ
จากการตรวจสอบชาวบ้านก็ให้การว่า ตนเนี่ยมาหาเก็บของเก่าป่าในป่าชุมชน
เพราะมักจะมีคนแอบเอาของเก่าแล้วเอาขยะมาทิ้งไว้
แต่ปรากฏว่าพบประตูปิดเตาเผาศพเนี่ยพร้อมตะแกงเหล็กรองศพเนี่ย
แล้วก็ล้อเลื่อนเตาเผาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เพราะคิดว่าเอาจริงนะน่าจะไปขโมยมาจากวัดนั่นแหละ
หรือไปขโมยมาจากเมนนั่นแหละ แล้วใครจะกล้าซื้ออะ
เมื่อเอามาปุ๊บขโมยมาแล้วนะ ก็ไม่รู้ไม่มีคนซื้อ
ก็ต้องเอามาทิ้ง ก็ไม่ไม่คือจริงๆก็คือจะขโมยเหล็กมาขายว่างั้นเถอะ
ถึงบอกว่าเมื่อก่อนผีสางนางไม้คนกลัวเราเหล่าหาจื้อหกจื้อ
ผีเยอะแยะไปหมดแต่คนบอกอ๋อฉันไม่กลัวเธอ
ฉันกลัวไม่มีกินไงแม้กระทั่งเมนเผาศพก็ยังไปเอาเลย
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านบอกคาดว่าน่าจะถูกลักขโมยมาจากวัดใดวัดหนึ่ง
เพื่อจะเอาไปขายเป็นเศษเหล็กนั่นแหละแต่คนที่ขโมยเนี่ยอาจจะถูกเนี่ย
อันนี้ก็บอกว่า คนที่ขโมยเนี่ยอาจจะถูกวิญญาณเนี่ยตามหลอกตามหลอน
ทั้งสิ่งของแบบนี้คงไม่มีใครกล้ารับซื้ออยู่แล้วจึงต้องนำมาทิ้งไว้ในป่า
ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโดยเฉพาะเตาเผาศพเนี่ย
เมื่อมีคนมาขโมยปุ๊บก็จะมีคนมาทวงคืนค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแม่เจ้าหน้าที่ก็ใช่ว่าจะกล้ายกไปเลย ค่ะ
ก็ไม่รู้อะ ก็เลยใช้อุปกรณ์อีกอย่างเพื่อความสบายใจเป็นอุปกรณ์สำหรับคนตายเนาะ
จากนั้นก็ใช้รถเคนเนี่ยมายกอุปกรณ์ไปที่สพประคำ
เพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าเฮียนไม่เฮียนก็ต้องไปที่สพประคำ
ประชาสัมพันธ์ให้วัดที่อุปกรณ์หาย
ที่เราอธิบายให้คุณฟังวันนี้คือวัดไหนอุปกรณ์หาย
มาติดต่อขอรับคืนด้วยนะฮะ
ตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ที่สพประคำ

ต้องใช้รถ มายกเลยนะพี่นะ เห็นไหมมัน หนักอยู่ก็ขำ ต้อง ขำ นะแต่ ว่าบางทีมันก็ขำไม่ออกนะมัน มันหนัก
ขายไม่ออกพี่ จริงเนี่ยดูสิมันหนักมากขนาดต้องใช้ แล้วเอาจริงนะ
ต่อให้เก่งไงก็กลัวไหมเพราะมันเกี่ยวความเป็นความตาย ใช่
ทำอะไรผิดไปก็ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่าถ้าความเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็น
ถูกต้องไหมถูก แล้วแบบว่า น่ะลำบากกว่าเยอะ กฎแห่งกรรม จริงเสมอ
แต่ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์นะฮะวัดไหนอุปกรณ์เผาศพหาย
ที่บุรีรำอยู่ที่สพประคำนะฮะไปติดต่อรับคืนได้เนอะ
ได้เลย ต้องยังสงสัยอยู่นะ ตอนมาเนี่ยมาง่ายๆนะแต่ขากลับนี่
โอ้โหต้องขนต้องอะไรต่างเลยนะตัว ขโมย ตัวขโมยเอามายังไง มันหนัก เอา มายังไงอะ
เอามายังเออจริงเอามายังไง รู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ป่ะ เออ เอามายังไงอะ
พี่เอามายังไงไม่รู้นี่อันนี้กรณีนี้นะบางทีก่อนหน้านี้ที่เรามีเห็น
ที่บอกว่าขโมยอุปกรณ์ต่างๆของโรงแรมที่ เขาสร้างเอาไว้แล้วยังไม่ทันได้เปิด ขโมยทั้งโรงแรม ได้อะ ครู เห็น ไหมคะเนี่ยก็ถามตอนขโมยคุณขโมยเขาไปได้หมด อืม แอร์ค่ะทั้ง โรงแรมหายไปหมดเลย ค่ะ